ท่านผู้ชมครับ แฟนสาวเขากำลังตามหาแฟนหนุ่มของเขาอยู่
หายไปแบบมีปริศนาน่าสงสัย หลายวันแล้วด้วยนะครับ
เริ่มมาจากผู้ชายคนนี้เนี่ยขับรถไป เพื่อไปเที่ยวงานวัดแถวปราจีนบุรี
แล้วอยู่ดีโทรกลับมาหาแฟน บอกช่วยโอนเงินให้หน่อย
แล้วมีเสียงผู้ชายลักษณะพูดจาเหมือนคมขู่เข้ามาแบบทางสายโทรศัพท์ด้วย
แล้วก็สายถูกตัดไปแล้วก็หายไปเลยติดต่อไม่ได้อีก
หายไปสามวันแล้วนะครับเผื่อใครพบเห็นนะฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อคุณอานะ ชื่อจริงชื่ออมริน นี่ฮะชื่อเล่นชื่ออา
อายุ หายไปอายุสามสิบปีนะครับหายไปตั้งแต่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ
โดยแฟนสาวเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพกบินบุรีนะครับจังหวัดปลาจีนบุรี
นี่ฮะ นายอมรินลีอุดนะครับชื่อเล่นชื่ออา
แฟนสาวเนี่ยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพกบินบุรีนะครับ
โดยบอกว่าวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนคืนวันนั้นตอนห้าทุ่มครึ่ง
แฟนนุ่มของเธอก็คืออาขับกระบะสี่ประตู นะเป็นกระบะสีดำยี่ห้ออีซูซุ
หมายเลขทะเบียนห้ากไก่ยยักษ์เจ็ดสองหนึ่งเก้ากรุงเทพมหานคร
เพื่อจะไปงานวัดที่วัดบ้านไผ่เขามีงานวัดอยู่อ่ากระบะคันนี้นะครับ
เผื่อใครพบเห็น วัดบ้านไผ่อยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีนะครับ
แฟนของอาบอกว่าอย่างนี้ฮะ ที่ออกไปในตอนห้าทุ่มครึ่งนะยี่สิบหกพฤศจิกายน
จากนั้น เที่ยงคืนห้านาที ซึ่งถ้านับเป็นวันเนี่ย
มันจะเข้าสู่วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนแล้ว อาเนี่ยโทรกลับมาหาเธอ
บอกให้โอนเงินมาให้หน่อยหมื่นนึง แล้วสายโทรศัพท์ก็ถูกตัดไป
นี่ฮะเธอเล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฟังนะแฟนของอาชื่อคุณสกุลเกตนะ
คือเล่าไปเนี่ยเธอแบบโอ้โหร้องไห้เป็นห่วงแฟนไปด้วย
น้ำตาคลอน้ำตาไหลเลย เธอบอกพอสายตัดไปเนี่ย
แล้วตอนนั้นแฟนที่โทรมาที่บอกว่าจะให้โอนหมื่นนึงเนี่ย
มันมีเสียงนะที่โทรมาเนี่ยบอกป๊ะโดนล้อมเขาจะเอาตังค์
แล้วมีเสียงคนอื่นพูดแทรก ที่ได้ยินคือบอกโดนจับปืนสองกระบอก
เธอก็ถามอะไรยังไงปืนที่ไหน แล้วอาก็ตัดบทไปเลย
บอกแค่เออโอนมาโอนมาหมื่นนึง แล้ววางสายไป
ก่อนที่อาจะโทรกลับมารอบสอง ทีนี้จากหมื่นนึงบอกเขาจะเอาแสนนึง
แล้วเหมือนมีคนมาแย่งโทรศัพท์ไป ก่อนที่อาเนี่ยจะพูดตะโกนขึ้นบอกว่า
น้าจะเอาอะไรจากผมผมไม่มีอะไรผมไม่มีเงิน
เธอก็พยายามถามว่าเธอเอออาอยู่ไหนอาอยู่ไหน
ได้ยินคำตอบกลับมาบอกอยู่พระปรง พระปรงนี่อยู่สระแก้วนะฮะ ค่ะ
เออแต่เหตุการณ์เนี่ยเธอบอกแฟนเธอไปงานวัดเนี่ยงานวัดแถวปราจีนบุรีนี่แหละ
เธอไม่รู้จะทำยังไงต่อก็ไปถามจากเพื่อนของอา
จนรู้ว่าคืนวันนั้นอาไปเที่ยวงานวัดบ้านไผ่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพยายามโทรกลับไปหาอีกห้าหกสายโทรติดนะ
แต่ไม่มีคนรับสาย ก่อนที่จะโทรไม่ติดอีกเลย
เพื่อนของอาก็ลองโทรให้โทรติดต่อไปที่เบอร์ของอา ก็เหมือนกันเลยนะฮะ
บางทีโทรติดมีเสียงผู้ชายคนอื่นรับโทรศัพท์
บอกกับเพื่อนของอาบอกถ้ามึงอยากช่วยเพื่อนมึงนะ
ให้เตรียมเงินไว้เยอะให้ถึงล้านเลย
โอ้มันยังไงกันเนี่ยทีแรกอาโทรมาบอกหมื่นนึง
รอบสองโทรหาแฟนบอกแสนนึง
พอเพื่อนโทรไปมีคนอื่นบอกให้เตรียมไว้ให้ถึงล้าน
แล้วเพื่อนก็โทรติดต่ออาไม่ได้อีก
จนกระทั่งตีสองของคืนวันนั้น มีข้อความส่งมาบอก นะ
มีข้อความนะฮะบอกเบอร์สามารถติดต่อได้
เธอก็รีบโทรกลับไปเลยตามเบอร์ที่เขาเบอร์สามารถติดต่อได้
แต่โทรไปก็โทรไม่ติดอีก
กลายเป็นว่าตอนนี้แฟนนุ่มของเธอหายไปทั้งคนทั้งรถ
หายตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
เหตุการณ์มันต่อเนื่องตั้งแต่ห้าทุ่มครึ่งไปถึงนู่นนะฮะตีสอง
ตีสองก็เข้าสู่วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนแล้ว
จนมาถึงวันนี้ฮะเธอบอกเธอหวั่นใจเหลือเกิน
กลัวว่าจะถูกอุ้มไปทำร้ายหรือตอนนี้อยู่ไหนยังไงก็ไม่รู้
แต่หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเธอก็รอให้ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนนะครับ
แล้วก็มาแจ้งความกลัวแฟนจะถูกอุ้ม
ช่วงที่อยู่ด้วยกันนะฮะเธอยืนยันว่าอาแฟนหนุ่มของเธอไม่มีศัตรูที่ไหนนะครับ
ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะดูแลกันเป็นอย่างดี
ออกมาข้างนอกก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็แค่นั้นเอง
แล้วก็เหมือนกับว่าเขายื้อแย่งโทรศัพท์กันนะคะ
แล้วหนูได้ยินแต่เสียงที่เขาบอกว่าน้าน่าจะเอาอะไรจากผม

หนูก็ไม่รู้ค่ะแต่ว่าเช็คกับตำรวจทุกที่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่เสียงที่พูดมันไม่ใช่เสียงไม่ใช่เสียงเฮียนะคะ
ให้เขาช่วยหาหน่อยเพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีชีวิตอยู่

อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่เขาโทรมันมีการแบบ
การจะเอาเงินกันอะไรอย่างนี้
หนูก็ไม่
หนูก็ไม่เคยเห็นเขามีอะไรเรื่องศัตรูอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้รู้มากว่าเขามีหรือไม่มี
ยังไงกล้องบนท้องถนนต้องมี

ได้แค่ได้แค่กล้องถ่ายทะเบียนมาจาก มาจากจุดตรวจบ้านแก้งแค่ที่เดียว

หลังจากที่ทางคุณสกุลเกตไปแจ้งความที่สพกบินบุรีเนี่ย
ตำรวจก็ไล่ตรวจสอบให้นะฮะ

พฤศจิกายน แล้วเขาก็ โทรมาตอน เที่ยงคืนห้านาทีนะฮะ
ตำรวจบอกไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด ที่วัดบ้านไผ่ที่มีงานในคืนวันนั้น
เพื่อนของอาบอกอาจะไปงานวัดบ้านไผ่เนี่ยนะ
ในวัดเลยนะฮะตามเส้นทางต่างที่กล้องของวัดเห็นเนี่ย
จะเห็นว่าเวลาเที่ยงคืนสิบนาที นะในคืนวันนั้นนะครับ
จะเห็นรถของอาเนี่ยขับผ่านด่านจุดตรวจสพบ้านแก้งไป
แต่แฟนบอกอาโทรมาตอนเที่ยงคืนห้านาที
เรื่องที่ว่าเขาจะเอาหมื่นนึงให้โอนมาให้หมื่นนึง
มีเสียงคนบอกอะไรนะจับปืน
แม่เดี๋ยวต้องไปดูว่าเออแล้วตอนนี้อาหายไปไหนเนี่ย ค่ะ